ส่วนข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ค่ะเราไปเริ่มกันที่เรื่องมาเตือนภัยสาว
ไม่ว่าสาวแท้สาวเทียมที่อยากจะอัพไซต์อกอึม
ต้องฟังข่าวนี้มันเกิดเรื่องอีกแล้วนะคะ
ทำไมต้องใช้คำว่าอีกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันเป็นอุทาหรณ์สอนใจหญิงหลายครั้งแต่ก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอบอกว่า
เธอไปใช้บริการคลินิกแห่งหนึ่งค่ะไปตรวจสอบคลินิกแห่งนี้
เข้าไปดูข้อมูลก็น่าเชื่อถือทั้งข้อมูลสถานประกอบการ
ข้อมูลของคุณแพทย์เธอบอกว่าน่าเชื่อถือมาก
เพราะคุณหมอคนนี้บอกว่าคือเดิมทีเดียวเนี่ย
ผ่าตัดอยู่แถวลาดญาติพร้าวแล้วก็ไปเปิดคลินิกเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง
คือที่รังสิตปฐุมธานีเธอบอกว่าเธอไปใช้บริการ
เมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาอยากอัพไซต์ค่ะ
อยากสวยแต่สวยไม่เสร็จสวยไม่เสร็จไม่ว่าเกือบกลายเป็นศพด้วยค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะหลังจากที่เธอเข้าไป
ศัลยกรรมหน้าอกเสร็จปุ๊บเธอบอกว่าสิ่งที่มันตามมาผลข้างเคียงคือ
หลังจากนั้นนะเธอก็เลยมาร้องสื่อแล้วก็ร้องกับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ
ที่สุดแล้ววันนี้ทนายรณรงค์นะคะก็นำผู้เสียหายเนี่ยที่เป็นผู้เสียหาย
วันนี้ค่ะมากันหลายคนนะคะ
หอบเอกสารหลักฐานมาเข้ายื่นต่อพนักงานสอบสวนกองปราบ
คือพูดง่ายมาร้องกองปราบนะคะบอกว่า
ให้ช่วยดูหน่อยซิให้ช่วยมาดำเนินคดีกับเจ้าของคลินิกแห่งนี้หน่อยซิ
หลังจากที่เธอไปผ่าตัดมาแล้วปรากฏว่ามีอาการผิดปกติ
อักเสบบวมแดงแผลปลิน้องไหลและที่สำคัญหลังจากที่
ไปกลับไปที่คลินิกแห่งนี้เนี่ย
เกาะติดเรื่องนี้นะคะแล้วก็ไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายจริงเนี่ยมีหลายคนด้วยกันนะคะ
แต่ว่าคนที่เราไปคุยเนี่ยคือเป็นคนที่เธอออกมาโพสต์
แล้วก็ออกมาร้องสื่อเธอบอกว่า เธอเห็นรีวิวการเสริมหน้าอก
จากเพจเฟซบุ๊คของคลินิกคือเป็นรีวิวที่ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือค่ะ
และที่สำคัญช่วงที่เธอไปดูรีวิวเนี่ยมันมีราคาโปรโมชั่น
ดึงดูดความน่าสนใจด้วยไงเธอก็เลยสนใจแล้วก็ตัดสินใจค่ะ
เข้าไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกที่คลินิกดังกล่าว
ไปทำครั้งแรกคือ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา ทำในราคา สามหมื่นหกพัน บาท ค่ะ
ราคานี้ไม่แน่ใจว่าปกติคนที่เขาผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ย

น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นบาทขึ้นไปแต่อันนี้เขาบอกเป็นโปรโมชั่น
แต่ว่ามันดูแล้วมันก็มันถูกเกินไปอะค่ะ
แต่หลังจากที่เธอผ่าเสร็จแล้วค่ะเธอมีอาการบวมแดง
เกิดความผิดปกติที่บริเวณหน้าอกมีน้องไหลเลือดข้าง
ก็เลยตัดสินใจวันที่หกสิงหาคมติดต่อไปที่คลินิกเดิมอีกครั้ง
ไปขอตรวจอาการแต่พอไปถึงแค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
กลับพบเพียงเจ้าหน้าที่ที่ก็ไม่ใช่ทั้งหมอที่ก็ไม่ใช่ทั้งพยาบาล
และคลินิกเองก็ยังปัดความรับผิดชอบด้วยจน
บสุดท้ายเธอตัดสินใจไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งย่านปทุมธานีนั่นแหละค่ะเก้าวันด้วยกัน
และหลังต่อมาคือคุณหมอบอกว่าอาการติดเชื้อติดเชื้อในกระแสเลือด
เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดสุดท้ายแล้วก็เลยตัดสินใจในวันนี้
บอกว่าอยากให้คลินิกออกมารับผิดชอบเยียวยากับสิ่งที่เกิดขึ้น
เนื่องจากว่าทุกวันนี้เธอไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการเสริมหน้าอก
เธอบอกว่าเธอยังเจ็บบริเวณหน้าอกและต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง

และที่สำคัญเธอบอกว่ากับการที่ออกมาปรากฏตัว
แล้วก็เป็นข่าวครั้งนี้อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิง
หญิงแท้หญิงเทียมว่าให้ตรวจสอบข้อมูลของแพทย์
และคลินิกให้ละเอียดรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรลงไป
ส่วนฝากฝั่งทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า
ในส่วนของการตรวจสอบแพทย์ทีมศัลยกรรมผ่าตัดเสริมหน้าอก
ให้กับผู้เสียหายวันเกิดเหตุคือ สาม สิงหาคม
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นคุณหมอจริงไม่ใช่คุณหมอตัวปลอม
อย่างที่เธอมีการตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้
แต่ถามว่าแพทย์ที่จะมีการศัลยกรรมให้กับคนไข้ได้
จะต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางและเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ

แต่ปรากฏว่าหมอที่ผ่าให้เธอเป็นหมอทั่วไป
เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมพบข้อมูล
ไม่ใช่เธอคนนี้รายแรกรายเดียวนะคะ
ที่ไปผ่าตัดเสริมหน้าอกแล้วก็มีอาการข้างเคียงแบบเธอ
ก่อนหน้านี้ก็มีปรากฏนับสิบรายนะคะ
ในสิบรายปรากฏว่าตอนนี้อาการสาหัสด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบคลินิกว่ามีใบอนุญาต
เรื่องของการเปิดดำเนินการถูกต้องหรือเปล่า

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทนายรณรงค์บอกว่าเดี๋ยวจะยื่นเรื่อง
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบสตรวจสอบต่อไปค่ะ
หลังจากนี้ในเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ
ทางกองปราบได้มีการประสานให้พนักงานสอบสวน
กองกำกับการสี่กองบังคับการปราบราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค

เบื้องต้นถ้าเกิดว่าดูจากพยานหลักฐาน
แล้วก็คำให้การของผู้เสียหาย
พบความผิดชัดเจนสามข้อหาหลักด้วยกัน
คือหนึ่งข้อหาช่อกงประชาชน
สอง ข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันนี้ผิดพรบคอมนะและสาม โฆษณาเกินจริง
อันนี้ผิดพรบของสคบนะคะเพราะฉะนั้นสาวๆที่อยากจะอัพไซด์อกอึมเนี่ย
ก็มันเป็นเรื่องเป็นอุทาหรณ์ให้เห็นบ่อยเพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของความเชี่ยวชาญคุณหมอ
แล้วก็ใบรับรองว่าเป็นคุณหมอที่ได้รับการอนุญาตให้ทำศัลยกรรมจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหมอทั่วไปคุณแพทย์ทั่วไปเนี่ยก็มาผ่าตัดเสริมหน้าอกให้กับคนไข้เยอะนะ
และเสริมหน้าอกนี่มันเป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะไม่ได้เหมือนเสริมจมูกไม่ได้เหมือนเสริมคางนะคะ
อันนี้ลักษณะไม่เหมือนกันเป็นผ่าตัดใหญ่อันตรายถึงชีวิตได้เพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ